เปลี่ยนอารมณ์มาดูเรื่องเกี่ยวกับทางการเมืองกันบ้าง
เว็บไซต์สารรัฐธรรมนูลที่โดนแฮ็กวันก่อนจำได้ไหม

อะไรนะแก้คืนก็แก้ได้แล้ว
แล้วคนที่แฮ็กก็จับได้แล้วเหมือนกันนะครับ
คือคนที่มาเปลี่ยนหน้าเว็บไซต์ของสารรัฐธรรมนูลเนี่ย
แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรนะแกงกะรูคอร์ด

เมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับ
นะครับเป็นบ้านพักแห่งหนึ่งในตะบนแสนศุกร์
อำเภอวารินชำราบอุบลราชธานีนู่นนะครับ
ไปขอหมายต่อสารจังหวัดอุบลรัชธานี
ช่วงเช้าของวันนี้นะครับก็ได้ประสานงาน
กับกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวน
อาชญากรรมทางเทคโนโลยีสาม

จากการเข้าตรวจค้นพบตัวผู้ก่อเหตุ
ทราบชื่อคือนายวชิระอายุสามสิบสามปี
ปริญญาตรีด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์
ให้การรับสารภาพเลยบอกว่าเขาแฮ็กเอง
เว็บสารรัฐธรรมนูลทำเพื่อความสนุกนะ
เอาไปฟังเขาสารภาพหน่อยครับว่าเขาทำแบบนี้ทำไมฮะ
หน้าเว็บของศาลรัฐธรรมนูญ

มีเหตุจูงใจการเมืองอะไรไหม
เหตุจูงใจก็คือมันตอนนั้นมันคนสนใจเยอะเลยใช่ คนสนใจเยอะ
เฉยเราไม่ได้อยู่ฝักไฟไหนอะไรยังไง
เราสนใจคำพิพากษาอะไรคำวินิจฉัยอะไรเกี่ยวสารวัตร

เราแล้วทำไมเราถึงถึงไปแก้ตัวนี้ได้
ยังไงนะอธิบายใหม่ดิเพราะอะไรนะ
ก็คือเราเราสนใจในเว็บไซต์ต่างๆอยู่แล้ว เราก็ไปหาช่องโหว่ของแต่ละเว็บไซต์
แล้วพอดีว่าวันที่วันที่สิบเขาวินิจฉัยสารรัฐธรรมนูญ
เราก็เลยเข้าไปเว็บตรงนี้ แล้วเราไปทำยังไง
จะเจอช่องโหว่ที่ทำให้สามารถสั่งการคอมพิวเตอร์

อ๋อเจอช่องโหวตตรงนี้เราก็เลยเข้าไปแล้วก็ไปสั่งการคอมพิวเตอร์

เจ้าหน้าที่สอบปากคำไว้เป็นหลักฐานนะครับ
แล้วก็ยึดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดเอาไว้
แล้วก็ส่งให้กลุ่มงานตรวจพิสูจน์พยานหลักฐานดิจิทัล
กองบังคับการตรวจสอบและวิเคราะห์อาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ตรวจพิสูจน์พยาหลักฐานดิจิทัลต่อไปฮะ